พี่โรสเองนะคะขอเปิดประสบการณ์ใหม่
ไม่ขอต่อสัญญากับทางต้นสังกัดเดิม
ย่านอโศกมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วโดยเจ้าตัวออกมาบอกถึงสาเหตุว่า
อยากจะให้โอกาสตัวเองได้เปิดประสบการณ์การทำงานในด้านอื่นบ้าง
แต่ถึงยังไงคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าพี่โรสเองบอกว่า
ยังสามารถกลับมาร่วมงานกับทางต้นสังกัดเดิมได้
เพราะว่าก่อนจะออกมานั้นตกลงจบกันด้วยดีเนาะ
คิดว่าเราอาจจะได้ลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน
ก็ยังมีพี่หลายคนที่อยู่ในแกรมมี่ที่ยังให้ความเอ็นดูนะคะ
เขาก็อาจจะแบบเออเรียกไปร้องเป็นโปรเจคบ้างซึ่งเราก็เราก็ไม่เคยมีปัญหาอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนเราออกมาเราก็ไม่ได้จากกันด้วยไม่ดี
สังกัดใหม่ยังไม่มีค่ะตอนนี้อิสระเลยค่ะ
สามารถสามารถติดต่อได้ทุกทางงานละครก็ได้งานเพลงก็ได้
อาจจะถึงเวลาที่เราจะต้อง ลองทำอะไรเอง
ตอนนี้ก็ยังดิ้นรนอยู่เล็กน้อย
คือด้วยความที่มันเป็นอะไรที่คนรู้บ้างไม่รู้บ้าง
บอกตรงนี้เลยว่าติดต่อผู้จัดการได้เลยนะคะ
คือมีงานอะไรสามารถดูคอนแท็กในอินสตาแกรมหรือว่าในเฟซบุ๊กก็กดโทรออกได้เลย
นี่มาอ้อนแฟนคลับถึงขนาดนี้เลยนะคะ
ใครที่อยากจะจ้างพี่โรสก็สามารถติดต่อได้ผ่านทางอินสตาแกรมก็ได้

คือพี่โรสเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่เสียงดีอยู่แล้ว

แฟนเพลงก็ให้การสนับสนุนอยู่แล้วนะคะ